มาเจอกับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐ

เหมือนเดิมครับสีสันข่าวเช้าสบาย

ทั้งสาระความหาความแปลกนะครับ
มาที่สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

จะบอกว่าใครลอกแบบใครกันแน่ครับ
ไปติดตามชมได้เลยครับ
สงสัยจะแอบดูช่วงที่เจ้านายชอบดูภาพยนตร์
ที่จ๋าพนมยีรำเล่นเป็นแน่แท้

จึงใช้คิวบูเหมือนในหนังเลยครับ
เอ๊ะใครเรียนแบบใครกันแน่ครับคุณผู้ชม

จะขายหมูปิ้งหรือจะเล่นดนตรีกันแน่ครับคุณพี่
ช่วงรอหมูปิ้งให้สุกดีกว่ายืนดมควัน
คุณพี่พ่อค้าเลยหาไอเดียมาให้ลูกค้าได้เล่นได้ร่วมด้วยครับ
บรรดาสาวก็ได้ติดใจกันเป็นแถวล่ะครับ
สร้างรายได้สร้างรอยยิ้มยังไม่พอ
ยังมีสนุกสนานกันอีก
แม่แม่แม่แม่เจอสาวไม่ได้เลยนะพ่อคุณ นั่นนั่น
นั่นทำอะไรกันครับหนูน้อย
เลิกเรียนไปเมื่อไหร่ได้ง่วงแน่นอน
ครับผมไม่สนหรอกครับพี่
ขอให้สนุกก็พอดิ้นดิ้นดิ้นดิ้นดิ้นกันไหมลุงมามา
มามามาดิ้นเอวผิวไหวกันเลย Grandma shark doo doo doo doo grandma.
ดูสิดูนั่นดูใครมา
เขาขี่ม้าขาดปืนและยืน
น เออไม่ใช่ครับคุณพี่ครับ
ผมเป็นพี่เต่าครับขอร้องเรียนครับไม่ใช่ม้านะครับ
ที่ผู้ชายคนนี้เขานั่งผมครับ
ส่วนตัวผมก็หนักไม่เกรงใจกันเลย
แหม นั่งก็ไม่ได้นะ

นี่แหละเขาเรียกว่าโคบานขี่เต่าล่ะครับคุณผู้ชม
ก่อนจะเป็นนักสู้ได้ต้องฝึกฝึกฝึก

เพื่อความเป็นใหญ่จากหนึ่งปีสองปีสามปีผมฝึกฝน
มาตรงเวลาออกมาต้องแหลมคม
พ่อผมฝึกให้ผมซ้อมให้ผมฟุตเวิร์กผมทำ
สายตาจับจ้องคู่ต่อสู้นี่แหละครับหัวใจนักสู้
ว่าแต่ว่าใครสนใจอยากลองกับผมไหมครับ
สำหรับทิศเป้แล้วขอถอยดีกว่า รู้สึกว่าจะหมัดหนักจริงๆ
เมื่อชีวิตคือการต่อสู้
ชีวิตก็ต้องมีเป้าหมาย เราไม่ใช่เป็นหมาเฝ้าบ้านไม่ใช่เห่าอย่างเดียว
ต้องฝึกฝนสุนัขอย่างเราต้องเรียนรู้
กีฬาชนิดใหม่ที่เขากำลังฮิตในวงการสุนัข
นั่นก็คือสุนัขสเก็ตบอร์ดไงล่ะครับคุณผู้ชม
แหมแหมเพลินเลยนะครับพี่หมาไม่สนใจเลยนะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ